เรื่องนี้นะฮะเรามาฟังอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในการวิเคราะห์ดีกว่า
อาจารย์จะวิเคราะห์ยังไงนะฮะติดตามอาจารย์ได้
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์สุภาพครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ ชมครับ ครับค่ะ
การเมืองกำลังจะเดินไปสู่จุดเปลี่ยนแล้วจริงครับ
จุดเปลี่ยนที่จะชี้วัดว่า บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์
จะไปต่อในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังจากการเลือกตั้งคราวหน้าได้หรือไม่
หรือจบแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว
จุดเปลี่ยนทางการเมืองมันก็จะอย่างนี้ครับ
คือจะมีปรากฏการณ์ให้เห็นจากจุดเล็กก่อน
แล้วมันจะลามลามไปสู่จุดใหญ่
แล้วจุดเปลี่ยนมันก็มักจะเริ่มต้นที่นี่แหละ
ข่าวลือข่าวใต้โต๊ะข่าวคลุกวงในข่าววิเคราะห์
ไม่ใช่ข่าวแถลง เพราะว่าเวลาเขาแถลงข่าวเนี่ย
เขาจะแถลงแบบอีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้คนคิดมาก
การเมืองเนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยข่าวลือ
แล้วไม่นานข่าวลือมันก็กลายเป็นข่าวจริง
เขาถึงบอกว่าข่าวลือในวงการเมืองคือข่าวจริงที่มาก่อนเวลาไงครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อจุดเริ่มต้นที่สื่อนำมาวิเคราะห์มาเสนอใหม่
สื่อก็จะโดนถูกถล่มสารพัดสารพันธุ์
หลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการดับข่าวลือโชว์ข่าวปึก
แล้วก็มีกระบวนการสร้างภาพโชว์สื่อในหลายรูปแบบ
คนที่ไม่รู้เท่าทันก็รุมด่าสื่อ ว่าเขารักกันอยู่ดี
สื่อก็พยายามเสี่ยมให้เขาแตกกัน
สื่อก็ก้มหน้าก้มตารับเสียงด่าไปสิครับ
แต่ว่าต่อมาเมื่อความจริงมันปรากฏ
คนทั่วไปก็ได้แลเห็นว่าอะไรเป็นอะไร
อย่างเรื่องในภักดิ์พลังประชารัฐตอนนี้
หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา
วันนี้เราได้เห็นภาพ
ระหว่างบิ๊กตูกับบิ๊กป้อม
เดินสายแยกกันเยี่ยมเยี่ยนประชาชน
ดูการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเรื่องนั้นนี้
จริงแล้วภาวะอย่างนี้เนี่ย

เดินสายไปตรวจงานโน่นงานนี่

แต่ตั้งคำถามสงสัยไหมล่ะครับว่าทำไม
เรื่องนี้หนังสือพิมพ์จึงหยิบเอามาเป็นข่าวพาดหัวกันเกือบทุกฉบับ
แล้วก็พาดหัวกันมาในแนวทางเดียวกันหมด

เดินสายลุยต่างจังหวัด
อันนี้ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่เรื่องแปลก
แยกกันโดยสารเยี่ยมเยี่ยมประชาชนเนี่ย
แต่ว่าบางฉบับพาดหัวอย่างนี้
ตูป้อมวัดกำลัง
พลังประชารัฐวุ่น

สอสอก็วันถูกกาหัวว่าเลือกข้าง
นี่เห็นไหม
อีกฉบับหนึ่งเดรินิวสัมภาษณ์หัวใหญ่เลย

บิ๊กตูบิ๊กป้อมวัดพลัง
สั่งสอสอต้อนรับตรวจน้ำท่วมสองจังหวัด
ตู่ไปเมืองเพชรป้อมไปอายุทยา
นี่มันจะวุ่นวะวุ่นวายที่สุดก็คือ
สอสอกลุ่มที่เขาอยู่กลาง

เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
จะมีคนมาเชิญว่าให้ไปร่วมกัน

แสดงกำลังว่ามีสอสอมารับเยอะ
สอสอที่อยู่พักอยู่ในจังหวัดใกล้เคียง

ตกลงจะไปไปกับใคร
แล้วคราวนี้ทั้งสองคน

คนของสองบิ๊กก็ส่งสารเชิญไปต้อนรับ
ไปชังกันอย่างที่ว่าเขาก็อึดครับ เขากระอักกระอ่วนสิครับ
ก็เห็นยกหูถามกันพูดนี่ตกลงเอายังไงดี ไปหาปอไหน
ไปเดี๋ยวก็จะถูกหมายหัว ว่าอยู่กันอีกฝั่งหนึ่ง
ทำนองว่าเลือกข้างผิดชีวิตการเมืองเปลี่ยน
ส่วนท่าทีของพลเอกประยุทธ์ ที่ลุกคืบวางโปรแกรม
ลุยพื้นที่ถี่ยิบคราวนี้เนี่ย ส่งสัญญาณอะไร
วิเคราะห์บทหนึ่งเขาบอกว่าการเปิดเกมลุกปรับท่าทีใหม่ของบิ๊กตู
เป็นสิ่งที่น่าจับตามองว่าต่อจากนี้จะลุกเข้ามามีบทบาท
ในพักพลังประชารัฐประชารัฐมากขึ้นหรือไม่ หรือว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณทางการเมือง
เกมหักเหลี่ยมเฉือนคมชิงเดินหมากกระดานใหม่
รอวันปักธงชัยชนะสนามเลือกตั้งครั้งหน้า ท่ามกลางการเดิมพัน
จะอยู่หรือได้ไปต่อหรือไม่ สรุปก็คือ
สถานการณ์ที่มาถึงวันนี้ เรื่องราวในพรรคพลังประชารัฐ
เป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดของวงการเมือง
เพราะมันเป็นเรื่องราวความเป็นไปในพลังประชารัฐ
ที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนการเมืองในอนาคต
จุดเปลี่ยนที่ว่าหนึ่งผลเอกประยุทธ์ยังจะได้ไปต่อหรือไม่ในตำแหน่งนายก
หลังจากการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ขุมข่ายอำนาจ

ยังทรงพลังที่จะครองอำนาจ

ถ้าอดีตคอสชยังทรงพลังที่จะครองอำนาจต่อไปอีก
ใครจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้ สี่

มันจะเดินไปสู่จุดการเปลี่ยนคั่วย้ายข้างกันอีกหรือไม่

ผลพวงจากความเปลี่ยนแปลงมันจะส่งผลต่อวิถีชีวิตของประชาชน
อย่างเราเราท่านท่านยังไงบ้าง
พูดง่ายก็คือว่ารัฐบาลใหม่อำนาจใหม่
จะเข้ามาปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาให้ชาติบ้านเมืองได้ดีกว่าไหม
โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ที่ลำบากกันสุดๆจากสถานการณ์โควิด
ซึ่งเรายังประเมินไม่ได้ว่ามันจะฟื้นเมื่อไหร่
คนจะได้มีเงินมีทองใช้กันได้อีกเมื่อไหร่
เพราะว่าในฐานะประชาชนเนี่ย มีประชาชนมากมายที่บอกว่า
ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะมาว่ากันไปเถอะ
แต่เราขอให้ชีวิตปากท้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ส่วนการช่วงชิงอำนาจกันทางการเมืองเนี่ย
ขอให้มันอยู่ในคันลองที่เป็นระบบ
อย่าใช้วิธีการนอกระบบมาเป็นเครื่องมือชิงอำนาจกัน
ช่วงที่ผ่านมาข่าวการแจกเงินแจกกล้วย
เพื่อแลกเปลี่ยนกับการสนับสนุนจากเสียงสอสอ
มันมีคำถามที่เจ็บปวดอยู่ในจิตใจประชาชนมากเลยครับ
พอมีข่าวแบบนี้ เขาต้องถามสิครับ
พวกท่านเอาเงินจากไหนกันมาเหรอครับ

แล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนคอสชยึดอำนาจ
จำได้ไหมครับมีเสียงร้องว่าต้องปฏิรูปการเมือง

แล้วบอกว่าต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งด้วย
พอคอสชยึดอำนาจแล้วก็บอกว่า
เอาละจะเร่งปฏิรูปการเมือง
แล้วค่อยส่งต่อสภาพการเมืองที่ดี
ให้คนที่จะมารับช่วงใหม่
ไปมามาวันนี้สภาพการเมือง
มันก็เน่าไม่น้อยไปกว่าในอดีต

ก็คือคนที่บอกว่าจะมาแก้กันความเน่านั่นแหละ
สมัยผมทำข่าวเนี่ย
การให้สินบนการดูแลกัน
ในการยกมือโหวตให้เนี่ย

เสร็จงานเสร็จการแล้วชวนไปกินข้าวกินปลากัน
ก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกครับสมัยก่อน
เดี๋ยวนี้มันอาจหารกันถึงว่า
แจกกันเป็นล่ำเป็นสรรเนี่ย

นี่คือสภาพการเมืองที่เราต้องจับตาดูว่า
จากนี้ไปการเมืองมันจะเป็นยังไง
โดยเฉพาะในภักดิ์พลังประชารัฐ

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้ก็ประเด็นการเมืองที่น่าสนใจแหละนะฮะ